ที่ผ่านมาก็มีเรื่องให้ได้พูดถึงมากมายนะครับ

แล้วสุดท้ายเนี่ยการท่าเรือก็ได้แชมป์กันไป
งานเลี้ยงเนี่ยทำท่าว่าจะจบลงด้วยดีนะ
แต่สุดท้ายมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นนั้นทะเลาะวิวาดกันแล้วมีการยิงกันสุดท้าย
มีผู้เสียชีวิตเรื่องของความคืบหน้าตอนนี้เรามีนำมาฝากนะครับ ครับ
ก็นายมงคลสันติกุลหรือว่าคุณหมูท่าเรือ

เป็นตัวแทนของแฟนบอลของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี มาเปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่ง
คนร้าย สอง คนครับยิงถล่มคู่อริในตลาดคลองเตยซอย แปด
เป็นเหตุให้นายอธิชาติศรีหัวโทนอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิต
และอีกคนนึงก็คือนายกุลชาติแซ่ลีอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณหมูท่าเรือเล่าว่าเขาน่ะเห็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ของสโมสรการท่าเรือที่เริ่มขึ้นในช่วงหัวค่ำ
ผู้ก่อเหตุไปเจอกับคู่อริที่เคยมีปัญหากันมาก่อนภายในงาน
แล้วมีการกระทบกระทั่งกันจนผู้ก่อเหตุทำท่าว่าจะมีเรื่องแล้วนะ
แต่ว่าแฟนบอลท่าเรือเนี่ย ไปห้ามปรามแล้วกดดันว่าอย่ามีเรื่องกันภายในงาน
ผู้ก่อเหตุก็เลยออกไปด้านนอก
จากนั้นช่วงหลังจบคอนเสิร์ตเกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับก็เกือบเที่ยงคืนนะครับทาง นายอภิชาตินะครับ
ผู้เสียชีวิตซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคู่กริทั้งสองฝั่ง
ได้เดินออกไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ท้ายซอย

ซึ่งคุณหมูท่าเรือเล่าว่าเขาเห็นเหตุการณ์เพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุยิงกันแต่ยืนยันว่ารู้จักเด็กหนุ่มผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับแล้วก็เชียร์การท่าเรือเหมือนกัน
เท่าที่รู้จักเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามีเรื่องหรือมีปัญหากับใครนะครับ
จึงรู้สึกเสียใจที่ต้องมาโดนลูกหลงจนถึงแก่ความตายนะครับ
น่าสลดมากนะครับ เพราะว่าคนที่เสียชีวิตก็เป็นแฟนบอลท่าเรือ
แต่คนที่มีเรื่องกันจริงไอ้คู่อริที่มันมีเรื่องกันเนี่ย
ไม่ใช่แฟนบอลท่าเรือ เป็นคนที่มาดูคอนเสิร์ตเฉย ครับ
แล้วล่าสุดตอนนี้คนร้ายโดนจับได้แล้วนะครับสองคน
แต่เรื่องของรายละเอียดยังไงซะเดี๋ยวติดตามกับข่าวเย็น

ครับขณะเดียวกันนะครับมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
ประธานสโมสรการท่าเรือนะครับได้เดินทางไป ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานที่ได้จัดงานฉลองนะครับ
ก็ งานยังไม่ทันเริ่มก็ไปทำภารกิจส่วนตัวเดินทางไปก่อนนะครับ
หลังจากที่ทราบข่าวนี้นะครับ ทางสโมสรยืนยันว่าจะหาทางช่วยเหลือครอบครัวของเด็ก
หนุ่มผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับ
นั่นก็คือท่าทีจากทางมาดามแป้งนะครับ
ยังไงซะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ